ดังนั้นเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงกันหน่อยนะฮะ
เพราะว่าทางด้านของคุณไม้ระยองก็ไปตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว
ไปชุมนุมอยู่ที่ลานพ่อขุนรามแล้วก็ระบุข้อเรียกร้องบอกว่า
ขอให้นายกลาออกแล้วก็บอกว่าถ้าใครมารอจับผม
มาได้เลยอยู่ ที่ลานพ่อขุน นะฮะดังนั้นเดี๋ยวติดตามจากคุณนฤทธิ์บุญนิ่มนะครับนั่นสิฮะ ครับ
รายงานสดมาจากรามคำแหงฮะเชิญฮะ ครับ

คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมรายงานไปก่อนหน้านี้นะครับว่า
เมื่อเวลาสี่โมงเย็นของวันนี้นะครับทางกลุ่ม ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
มีการนัดรวมพลกันเกิดขึ้นนะครับ

เป็นบริเวณหน้าลานพ่อขุนมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองนะครับ
ซึ่งบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้นะครับ
จากที่ผมรายงานไปเมื่อช่วงเย็นนะครับว่าเวลาสี่โมงเย็น
เดี๋ยวจะมีนายพานุพงศ์จากนอกหรือไม้ระยองนะครับ
จะเดินทางมาที่ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับเพื่อที่จะมาเป็นแกนนำหลักที่บริเวณตรงนี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับบรรยากาศล่าสุดนะครับทางคุณไม้ระยองนะครับ
มีการบอกให้ทางมหาวิทยาลัยเปิดไฟบริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหง
เนื่องจากว่าตอนนี้แสงสว่างไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ
บรรยากาศล่าสุดนะครับตอนนี้ไม้ระยองนะฮะกำลังพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ครับ
นี่แหละ โดยนายไม้นะครับ บอกให้เปิดไฟนะครับและให้มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
ให้ความร่วมมือนะครับเพื่อเปิดไฟให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นนะฮะที่บริเวณหน้าลานพ่อขุน
มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับตอนนี้นายไม้ระยองนะครับ
โดยข้อเรียกร้องหลักนะครับที่คุณไม้ระยองนะครับเรียกร้องนะครับนั่นก็คือต้องการที่จะให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ลาออกจากตำแหน่งนะครับ
นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเนื้อหาคำปลาใสนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการสลายการชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับ
โดยนายไม้ระยองนะครับให้ความเห็นนะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลนะครับทำไปเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นการสลายการชุมนุมที่ผิดหลัก
การสลายการชุมนุมโดยทั่วไปนะครับ
นี่นะครับก็คือบรรยากาศสดนะครับที่มีบรรดาทั้งสื่อมวลชนนะครับ

รวมถึงประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ
ทยอยเดินทางกันมาที่บริเวณลานพ่อขุนมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับ
และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ